สอง โอ้ โห ไปรุม ทำร้ายนักท่องเที่ยว ใช่ คราวนี้
ถูกต้องไม่ใช่แค่การข่มขู่แต่ว่าลงไม้ลงมือเลยนะคะ
เหตุเกิดที่พัทยานั่นเองก็เป็นสาวประเภท
ที่ไปทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
ชาวเน็ตเห็นแล้วก็อุ๊ยแบบนี้มันเสื่อมเสียภาพลักษณ์
สื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศไทยค่ะ

ชื่อว่าเฮียเต๊ะสายตรงค่ะ
ก็แชร์คลิปไปยังเพจเรารักพัทยา
เป็นเหตุการณ์สาวประเภทสองทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
แถมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โหมีการยกมือไหว้ด้วย ระบุข้อความเขียนว่าฝากด้วย
ครับ การกระทำที่ชายหาด เห็นแล้วต่างชาติเขาจะมาเที่ยวบ้านเราเมืองเราอีกหรือ ถึงกับเขายกมือไหว้แบบไทยๆ เราเป็นเจ้าบ้าน
เลยนะครับ อืมล่าสุดนะคะคลิปนี้ก็มีผู้เข้าชมแล้วกว่า หกหมื่น ครั้งนะคะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์
ถึงพฤติกรรมของสาวประเภทสองที่ไม่เหมาะสมค่ะ
ส่วนหนึ่งให้ความเห็นว่าทำให้เสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย
ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าอู้ดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสิน
ต้องดูก่อนว่าเหตุที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ
ล่าสุดสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี ติดต่อไปยังพันตำรวจโท
ประวัชชัยสุดสครค่ะซึ่งก็เป็นรองผู้กำกับป้องกันปราบราม
สถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาก็บอกว่าขณะนี้ทางชุดสืบสวนเนี่ย
รู้ตัวสาวประเภทสองผู้ก่อเหตุแล้วกำลังเรียกตัวมาสอบสวน
ว่าเหตุเกิดจากอะไรถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เห็นภาพแล้วเนอะแน่นอนกระทบกับการท่องเที่ยว
เพราะว่าพัทยานักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็พอมีภาพแบบนี้ออกไป

ก็รอดูการตรวจสอบแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอก
ภาพอย่างเดียวเนี่ยมันก็ตีความได้หลายอย่างเนาะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้

อาจจะเป็นถ้าพัทยาจำได้ไหมเมื่อวานนี้เรานำเสนอไป
เรื่องของนักท่องเที่ยวฝรั่งที่ไปจับบ้านท้าย
นักท่องเที่ยวชาวจีนบ้างก็ดีใครก็ดีไม่รู้
ไม่รู้นะว่าเป็นแบบนั้นมีกรณีแบบนั้นเกิดขึ้นหรือเปล่า
รอดูรอดู เราจะไม่ออกตัวแรง ใช่
ถูกต้องเราต้องสืบสาวไปถึงต้นต่อก่อนนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้านำมาฝากแน่นอนนะคะ